ที่บอกว่าเนี่ยคุณได้รับสิทธิพิเศษนะ
กรอกไอ้นี่ข้อมูลส่วนตัวตามลิงก์นี้เลยแล้วคุณจะได้บินฟรี
มีใครหรือเปล่าเพราะว่าแก๊งนี้คือมิจฉาชีพ

ดิฉันไม่เคยเจอเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่ามีใครเคยเจอไหม
เพราะว่าโอ้โหบัญชีที่ถูกอายัดนี่ยี่สิบห้าล้าน
วันนี้รองผบตรพาสื่อบินด่วนขึ้นแม่สอดเลยนะคะ ครับ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะรองผบตรพร้อมด้วยพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชา
ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาจกรรมทางเทคโนโลยีค่ะ
พาสื่อบินไปที่แม่สอดจังหวัดตาก ไปจับแก๊งมิจฉาชีพนะคะ
อย่างที่บอกว่ามันจะมีแก๊งที่เหมือนกับว่าให้คุณกรอกข้อมูลส่วนตัว
แล้วก็คุณจะได้สิทธิ์บินฟรีคนโดนกันเยอะเหมือนกัน
ล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะมีคุณหมอด้วยมั้งที่จังหวัดตรัง
เจอลิงก์ลักษณะแบบนี้โดนไปสิบล้านอะ
ใช่ล้านสองบ้างสิบล้านบ้างคือโดนไปเยอะมากอะค่ะ
มาถึงปุ๊บนี่มาเจอเป็นบริษัทนำเข้าส่งออก
ก็ตรวจสอบเลยนะคะสอบปากคำเจ้าของบริษัทเขาบอกว่า

เพราะว่าบริษัทของคุณรับโอนเงินจากผู้เสียหายจากจังหวัดเชียงใหม่
กดเข้าไปในลิงก์แล้วก็ถูกรีโมทไปทำธุรกรรมทางการเงิน
โอนเงินไปหกครั้งสูญเงินไปล้านสอง
เจ้าของบริษัทก็บอกว่าเขาเนี่ยทำธุรกิจรับโอนเงินและแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ
ซึ่งยอดที่โอนเข้ามาเขาบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
เป็นยอดเงินโอนทำธุรกรรมเรื่องไหน
พนักงานสอบสวนก็เลยกันตัวเป็นพยานเอาไว้ก่อน

กว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทเพื่อจะเอาไปตรวจสอบเส้นทางการเงิน

ที่ผู้เสียหายเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีกว่าล้านสองแสน
แล้วก็ถูกโอนต่อไปอีกหกบัญชีในเวลาแค่ห้านาทีเท่านั้น

เหลืออีกหนึ่งคนอยู่ระหว่างตามจับกลุ่มตัว
ต่อสอบปากคำเจ้าของบัญชีม้าด้วยตัวเองเลยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นเงินค่าเลี้ยงปลาดุกให้บริษัทแห่งหนึ่ง
จะได้เงินหกหมื่นต่อการเลี้ยงให้ในเวลาหกเดือน
ผมไม่รู้เรื่องเลยว่ามีเงินล้านโอนเข้าบัญชี
เงินเข้าวันที่สิบห้า ตอนที่หลังครูโทรมาบอกแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลำดับความหมายเงินเข้าบัญชีเราหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทเมื่อวันที่สิบสี่มกราคม เวลาประมาณ สิบห้าจุดสามศูนย์บ่ายสามครึ่ง คือคือคือคือเขาต้องรู้ว่ายอดถูกไหมแล้วกดสลิป
มันต้องออกมาแล้วเงินในบัญชีมีอะไร ผมไม่ได้ไปกดเลย

ตลอดครับเงินเป็นล้านเข้ามาเราไม่รู้หรอก

โดยปฏิบัติการครั้งนี้ก็ถือเป็นครั้งแรกเลยจริงนะคะ

ซึ่งก็ไม่ได้รู้อีโน่อีเหน่อะไรด้วยเลย

แต่ครั้งนี้นี่คือไล่ไปตั้งแต่คนที่เปิดบัญชีม้าคนแรก
ไล่ย้อนกลับไปจนถึงปลายทางที่รับโอนเลย
เพราะก่อนหน้านี้ค่ะยอดเงินทั้งหมดเนี่ย
ปลายทางถูกส่งออกไปที่ประเทศเพื่อนบ้าน
แต่ครั้งนี้เจ้าหน้าที่อายัดเงินผู้เสียหายได้ทันนะคะ
ซึ่งวันนี้ผู้เสียหายเข้ามาขอบคุณรองพบตร.

แล้วบอกเลยว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินก้อนสุดท้าย
ที่เขาเตรียมสำรองไว้ใช้บั้นปลายชีวิตค่ะ
ก็ส่งเป็น เอส เอ็ม เอส บอกว่า
ของนายแอร์นะแต่ของปลอมนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นของปลอมเขาบอก

บินฟรี อืม ใช่ ครับ เราก็เลยกดลองเข้าไป มันก็ให้ มันให้กรอกให้อะไรไหมฮะตอนนั้น อ๋อพอกดเข้าไปเสร็จเขา
โทรกลับมาเลย โทรกลับ

อะไรกับเขาเลย เราก็เลยหลงเชื่อ กี่นาที ใช่

สามบัญชีเฮ้ยสามธนาคาร ห้าบัญชี

โดนไปเท่าไหร่ ล้านสองห้า ล้านสองห้านะครับ ถือว่าหมดบัญชีเลยไหมพ่อ หมดเลย
โดยผู้เสียหายจากเหตุการณ์นี้เนี่ยรองผบตรก็แนะนำให้ไปแจ้งความที่โรงพักทุกพื้นที่ได้เลยนะคะ
แล้วก็จะส่งเรื่องให้ตำรวจไซเบอร์ดำเนินคดี
ล่าสุดเนี่ยมีคำพิพากษาสารดีกาออกมาแล้วนะคะว่าการโอนเงินในแอปพลิเคชันลักษณะนี้
ธนาคารต้องมีความปลอดภัยให้กับคนใช้บริการ ซึ่งธนาคารผู้ให้บริการต้องจัดการระบบการโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ให้มีมาตรฐาน
ป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหาย ก็เลยมีคำพิพากษาออกมาให้ธนาคารร่วมรับผิดชอบค่าเสียหายคนละครึ่งกับประชาชนที่เสียหายค่ะ
ซึ่งจริงๆ นอกเหนือจากรายนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีผู้เสียหายถูกหลอกกรณีเดียวกันอีกกว่าร้อยรายนะคะ มูลค่าความเสียหายก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ตำรวจเนี่ยสามารถยึดแล้วก็อายัดเงินคืนมาได้ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาท เดี๋ยวจะไล่ดำเนินการตรวจสอบ แล้วก็เฉลี่ยเงินคืนให้กับผู้เสียหายทั้งหมดนะคะ
จริงๆล่าสุดเนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยเขามีการ ออกมาตรการมาเหมือนกันว่า ไม่งั้นทางธนาคารเนี่ยคุณต้องวางระบบให้รัดกุมเช่นสมมุติถ้ามีการโอนเงินออกเกิน ห้าหมื่น บาทต้องให้สแกนใบหน้า หรืออะไรแบบนี้เพื่อป้องกันมิจฉาชีพแบบนี้ครับอืม อืม
ตอนนี้แต่ละแบงค์เขาเปิดสายด่วนของเขาขึ้นมาแล้วเป็นการ เฉพาะเลยนะแต่ มาตรการที่มันจะ ดักจับหรือว่าป้องกันตรงนี้ได้จริงๆเนี่ยโอ้ต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควรกว่าจะกว่าจะได้นะ ใช่ค่ะ อืมป้องกัน ค่ะ